เศรษฐีป้ายแดงวันนี้จะพาไปพบกับพ่อค้าปลาหมึกบดร้อยลีลา กลยุทธ์การขายง่ายๆ ที่สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ
พร้อมกับตามหมอไก่พอพาทินีไปขอพรกันต่อกับสารเจ้าสุดศักดิ์สิทธิ์ที่จะทำให้การค้าขายของคุณมีแต่คำว่าปัง
อย่ารอช้าไปชมกันเลยครับ
สำหรับที่นี่นะคะก็คือศาลไต่เซียหุกโจ้นะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายคนที่ทำธุรกิจหรือว่าคนที่เพิ่งสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะมาไหว้ที่นี่เลยค่ะ
เพราะว่าไต่เซหุกโจ้นะคะท่านเป็นสัญลักษณ์ของคนที่ไม่ยอมแพ้ค่ะเพราะว่านามเดิมของท่านนะคะก็คือซุนหงอคงค่ะท่านเป็นลิงนะคะ
แล้วต่อมาค่ะท่านก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์นะคะนามว่าไต่เซียหุกโจ้ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะผู้ที่จะมาให้ข้อมูลกับเรานะคะก็คือพี่ปีชาบุญเสริมแท้นะคะ
สวัสดีค่ะพี่ ปีชา ค่ะที่ นี่นี่มีประวัติประวัติความเป็นมายังไงนะคะอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ประวัติย่อๆก็มาจากเมืองจีนสมัยเรากงเหล่าม่าก็ล่องเรือมา
มาอยู่ที่วัดสำจีนเนี่ย ก็เป็นศาลเล็กๆอยู่ในวัดไตรมิตร
แต่ก่อนเป็นประตูวัดไตรมิตรด้านหลัง ก็ย้ายจากในวัดออกมาตรงนี้ประมาณ แปดสิบ ปี
จะอยู่ในวัดนี้ก็ร้อยกว่าปีก็ประมาณสองร้อยกว่าปีเสร็จ
เก่งเนอะ
เห็นด้านในนะคะก็คือจะมีองค์ไต่เซียหุกโจ้มีอยู่ทั้งหมดสามองค์ใช่ไหมคะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่ช่วยนำเลยค่ะ
ไม่ทราบว่าที่นี่นะคะมีใครที่มีชื่อเสียงโด่งดังหรือว่ามีฐานะแบบว่ามั่นคงเนี่ยมาไหว้บ้างไหม
แสดงว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากเวลามาขอพรนี่คงจะสมหวัง
ถ้าสมมุติว่าใครที่เขาจะเน้นในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยต้องไหว้ปางไหนนะคะ
ก็ต้องปางนี้ ปางนี้ปางสำเร็จ อ๋อปางสำเร็จใช่ไหมคะ เอาแล้วถ้าสมมติว่าคนที่ทำธุรกิจการค้าล่ะคะอยากจะให้การค้า
ปัง อ่า เป็นสัญลักษณ์ว่าอยู่ดี

ปางนี้ปางสู้รบถ้าอย่างเด็กจะทำอะไร

สู้ความหรือการไป แย่งประมูลอะไรเงี้ยประมาณนี้ ค่ะอ๋อ
สำหรับวิธีการกราบไหว้อย่างถูกต้องล่ะคะพี่ปีชา

ขอเปิดทางเพื่อจะมาไหว้
แล้วก็หันหน้ามาไหว้ไหว้เสร็จก็ปักทูบไป
สามดอก เสร็จแล้วก็เดินเข้ามาอธิษฐาน จะมีทุกข์สุขอะไรก็มาบอกกล่าวท่านให้ท่านช่วย
ถ้าใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายคนที่ทำธุรกิจนะคะขอแนะนำว่าให้มาไหว้ไต่เซียฮุกโจ้เลยค่ะถ้าสมมติว่าคุณมีความตั้งใจนะคะมาขอพรเพียงข้อเดียวเท่านั้นรับรองว่าสมหวังตามใจปรารถนาอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับคนที่เริ่มทำธุรกิจการค้า
การขายก็สามารถไปขอพรกันได้ง่ายๆอยู่ใกล้ๆกับ
เยาวราชนี่เองล่ะครับ เรื่องราวดีๆยัง

กับพ่อค้าขายปลาหมึกบดร้อยลีลาที่มีลีลาโดดเด่นไม่ธรรมดา
แบบนี้ต้องรีบไปดูเฮ้ยไปอุดหนุนกันแล้วล่ะครับ
สวัสดีค่ะรับปลาหมึกแถวไหนดีคะ
สวัสดีครับ ผมเบียร์ภาคินอภิวรวุฒา
พ่อค้าขายปลาหมึกร้านปลาหมึกบดรถลุงหนวดครับ
พ่อค้าขายปลาหมึกบดย่านมหาวิทยาลัยหอการค้า
ที่สร้างเอกลักษณ์ในการขายโดยการแต่งกายไม่ซ้ำในแต่ละวัน
จนทำให้ปลาหมึกบดของคุณเบียร์ขายหมดทุกวัน
เป็นมะลิงกิงกองสะละน้องกองแกงมาลงมาแนงมาปะลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเจอขวาตัวที่เขาไปเป็น มะลิงกิงกองสะละน้อง กองแกง มาลง มาแนงมา โอ้ โหลีลาจัดเต็ม ขนาดนี้เนี่ย
อยากรู้แล้วล่ะครับว่าพี่เขาไปเอาความคิดนี้มาจากไหนกันล่ะครับ
แต่งธรรมดามันก็ธรรมดามันก็เหมือนเจ้าอื่น
เราอยากเป็นปลาหมึกที่ใครก็ได้ก็มาขายปลาหมึกได้
เช่นรปภก็ขายปลาหมึกได้ไม่จำเป็นต้องเป็นคนแก่ๆ
แต่มันเป็นเราและเราอยากเลือกที่จะเป็นแบบนี้ครับ
ไหมขำเขาขำผมผมจะขำเขากลับเลยผมก็ตลกตัวเอง
ส่วนมากจะขำก่อนแต่เขาขำแล้วเขาซื้อนะ
เดือนเนี่ยผมใส่ไม่ซ้ำกันเลยมีมากกว่าสามสิบชุด
อย่างชุดนี้เจอผมวันนี้อีกหนึ่งเดือนอะถึงจะเจอชุดนี้อีกครั้งหนึ่งครับ
แล้วก็จะมีคนที่เขาแบบเราต้องผ่านประจำอะเขาจะหยุดทุกอย่าง

เวลาผมขายเนี่ย character มันก็จะเปลี่ยน
อย่างเช่นผมเป็นรอพอเวลาไปเสิร์ฟผมก็สวัสดีครับ
หรือไม่ก็หยิบนกหวีดมาเป่าผมใส่ชุดอย่างอื่น
มันก็จะเป็นไปตามที่ชุดที่ใส่ครับ
ก่อนมาเป็นพ่อค้าขายปลาหมึกบดผมก็ทำมาหลายอย่าง
มีเป็นนักดับเพลิงของเอกชนนะครับแล้วก็อยากมีธุรกิจของตัวเอง
ก็มาขายปลาหมึกย่างแหละแต่ว่าเป็นปลาหมึกสด
ทีนี้มันก็ประสบปัญหาหลายอย่าง
วันหนึ่งก็ตัดสินใจเก็บเงินซื้อจักรยานหาข้อมูลทำการบ้าน
ศึกษาอยู่ประมาณสามเดือนมาลงเอยที่การเป็นพ่อค้าปลาหมึกบด
เป็นร้านของเราเคลื่อนที่ได้ไม่ต้องเสียค่าเช่าของเราก็ไม่เสีย
ที่ปิ๊งไอเดียนี่นะส่วนตัวเลยนะครับผมชอบกิน
แล้วก็มีวันหนึ่งผมก็กินกินปลาหมึกไปปุ๊บผมไปเข้าห้องน้ำ

ก็สั่งมาอีกจานนึงคนก็ชอบกินนี่
ก็เลยแบบพูดกับแฟนว่าเนี่ยจะเอาอันนี้จะเอาเนี่ยจะขายเนี่ย
เงินทุนก้อนแรกที่ผมลงทุนนะฮะรวมหมดเนี่ยหมื่นสาม
ทุกวันนี้คืนทุนหมดแล้วครับคืนตั้งแต่เดือนแรกเลยครับ
ช่วงที่ผมพีคเนี่ยคนเยอะๆ สามพันหกร้อย บาทครับ
อะไรที่ทำให้มันน้ำขายดีผมว่าลูกค้าครับ
เราให้ใจลูกค้าเรามีบทสนทนาคุยเฮฮาตลก
ตรงนี้แหละคือทำให้ผมขายได้ผมไปไหนผมก็ขายได้
ปลาหมึกบดของผมดียังไงก็อร่อยไง
ปลาหมึกบดที่อร่อยรสชาติต้องเป็นยังไง
ผมได้ความรู้มาจากอาม่าอาม่าบอกว่า
ปลาหมึกที่ดีอะมันต้องหอมหวานตัวมันต้องใสใส
แล้วเวลามากินมันหอมอร่อย
นี่แหละครับผมก็ใช้ปลาหมึกตัวนั้นแหละมาขาย

ตัวละ ยี่สิบ บาทกับ สี่สิบ บาทแค่นั้นครับ
ปลาหมึกแถวไหนแพงสุดคะ?

เรียกว่าถ้าใครที่ได้มาอุดหนุนร้านหมึกบดรสลุงหนวด
นอกจากจะได้ความอร่อยของปลาหมึกบดแล้ว
ยังได้รอยยิ้มกลับบ้านไปด้วยล่ะครับ
สำหรับใครที่อยากมากินปลาหมึกบดรสลุงหนวด

กล้าการันตีครับว่าปลาหมึกบดรสลุงหนวด
ร้านนี้ใช้ของดีเกรดดี

สิ่งสำคัญที่สุดในการเป็นพ่อค้าปลาหมึก

เราให้ใจลูกค้าแล้วก็เราใส่ใจทุกขั้นตอนจริง
มันไม่เกี่ยวกับว่าผมขายได้วันละกี่บาท

ความสุขของผมคือรอยยิ้มของลูกค้า

มันได้รู้จักกันมันมีแต่มิตรภาพครับผม
ใครก็ตามแต่นะฮะที่อยากมีอาชีพของตัวเอง
ชอบอะไรให้ทำสิ่งนั้นก่อนครับ
เราจะไปทำสิ่งอื่นที่เราไม่ชอบมันยาก
ถนัดอะไรชอบอะไรทำสิ่งนั้นก่อน
เราต้องมั่นใจตัวเองแล้วเราก็ทำครับผม
ธรรมดาโลกไม่จำร้อยคาแรคเตอร์ขนาดนี้
ใครจะอดใจไหวแซ่บทั้งคนขายแซ่บทั้งปลาหมึก
จากจะได้ความอร่อยจากปลาหมึกแล้ว
ยังได้รอยยิ้มและความสุขกลับบ้านไปด้วยล่ะครับ
หากพูดถึงธุรกิจหลังความตายคงไม่มีใครไม่รู้จัก
สุริยาหีบศพวันนี้เศรษฐีป้ายแดง
จะพาไปทำความรู้จักกับธุรกิจทำเงินหลังความตายของเขากันครับ
สวยไปหมดเลือกไม่ถูกนี่ก็ไม้ปาติเกิล
โอ้โหไม้เอ็มเฮ้ยข้างหน้านี่ไม้สัก
น้องเนย นี่พี่อาร์มเขา

ป๋าครับ วันนี้มาเศรษฐีป้ายแดงมีธุรกิจใหม่มาเสนอแล้วครับ
ที่เห็นอยู่เนี่ยบอกเลยนะว่าจะเป็นธุรกิจใหม่ของผม
ที่สร้างรายได้ให้กับผมเดือนนึงเนี่ยนะหลักสิบ
ล้าน เป็นสิบล้านต่อเดือนเลย
แต่เดี๋ยวนะคะมันมีดอกไม้จันทร์ด้วย มันมีน้ำอบมันมีทูบ

อืมนี่พูดอีกก็ถูกอีก
ลักษณะมันเหมือนทำโรงศพ
เลยค่ะ อะไรครับ ถั่วต้ม ถูก อ๋อลีลาด้วยอย่างนี้ ต้ม

ที่ผมบอกคุณผู้ชมไปเนี่ยไม่ได้โม้จริง
คือธุรกิจนี้เนี่ยรวมแล้วนะครับ
ถ้ารวมกันทั้งปีเนี่ยสร้างรายได้นะหลักร้อยล้านเลยนะ
สุริยาหีบศพนี่แหละครับเขาทำให้เห็นเป็นแบบอย่าง

ต้องบอกว่าเพิ่งรู้เลยนะคะว่าธุรกิจหีบศพเนี่ย
สร้างรายได้มหาศาลขนาดนี้ค่ะ
จากเขาจะเป็นเจ้าแรกที่เข้ามาบุกตลาดธุรกิจ
หลังความตายอย่างจริงจังแล้วนะครับ
สุริยาหีบศพเนี่ยยังไม่ได้จำกัดตัวเอง
อยู่แค่ธุรกิจขายหีบศพเท่านั้น
เขาเนี่ยนะครับยังให้บริการหลังความตาย
แบบครบวงจร ครบหมดทุกสิ่งอย่าง
คุณผู้ชมเองก็อาจจะยังไม่ทราบเพราะฉะนั้นไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
หากพูดถึงธุรกิจบ้านหลังสุดท้ายของชีวิต
คงไม่มีใครไม่รู้จักชื่อของสุริยาหีบศพ
ที่อยู่คู่คนไทยมานานกว่า หกสิบ ปี
สุริยาหีบศพนะครับเราเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ทางด้านการผลิตหีบศพและทางด้านพิธีศพแบบครบวงจรนะครับ
เราผลิตหีบศพแบบดั้งเดิมและแบบพรีเมียม
เราใส่ใจทุกรายละเอียดในการผลิตแบบปรานีตและเอาใจใส่ครับผม
ปัจจุบันสุริยาหีบศพมีสาขาที่เปิดให้บริการ แปด สาขา

มีกำลังผลิตรวม สองพัน หีบต่อเดือน
บริการจำหน่ายหีบศพทุกประเภท ทั้งไทย จีน ฝรั่ง
ราคาเริ่มต้นที่หลักพันไปจนถึงหลักหมื่น
นอกจากนี้ยังมีหีบที่รับสั่งทำพิเศษ
ทั้งหีบกระจกตกแต่งด้วยมุกลวดลายสวยงามราคาหลักแสน
รวมถึงหีบไม้สักแกะสลักที่มีราคาสูงถึงหลักล้าน
ผมได้สืบทอดธุรกิจต่อจากคุณพ่อผม
และได้ต่อยอดสร้างธุรกิจหีบศพแบบออนไลน์
และธุรกิจผู้เสียชีวิตชาวต่างชาติ
ซึ่งสร้างรายได้ให้กับธุรกิจต่อเดือนนะครับ ห้าสิบ ล้านบาทครับผม
ด้วยการต่อยอดธุรกิจตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่
กับการเปิดช่องทางขายออนไลน์จัดงานศพได้โดยไม่ต้องมาที่ร้าน
มีแพ็คเกจให้เลือกหลากหลายทั้งยังขยายธุรกิจ
จึงไม่น่าแปลกใจเลยครับที่สุริยาหีบศพ
ครองตลาดในธุรกิจด้านนี้เป็นอันดับต้นของเมืองไทย
สร้างรายได้มหาศาลขนาดนี้
ความตายคือธรรมชาติของมนุษย์
ธรรมชาติของธุรกิจคงหนีไม่พ้นความเปลี่ยนแปลง
อะไรครับคือหัวใจสำคัญที่ทำให้สุริยาหีบศพนั้นยืนหนึ่ง

เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณหนุ่มนะครับหรือคุณวิโรจน์สุริยะเสนีนะครับ
ทายาทรุ่นที่สองที่มาสารต่อธุรกิจของสุริยาหีบศพของคุณพ่อของเขาครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ถามตรงๆแทนใจผู้ชมเลยนะครับ
ทำธุรกิจหีบศพแบบนี้ไม่กลัวเหรอครับ

คุณพ่อก็สอนไว้ว่าไม่ให้กลัวเรื่องความตายอย่างนี้ครับ
ก็ทุกคนก็หนีมันไม่พ้นนะครับ
แต่พออยู่อยู่ไปก็ชินครับผมครับ

แต่ตอนครั้งแรกเลยที่จับศพผมจำได้ตอนนั้นผมอายุสิบสองขวบครับ

อยากถามคุณพ่อคืออยากให้ไปฝึกงานแล้วมั้ง
ใช่ใช่ครับอยากให้ไปดูให้ไปเห็นและคุณพ่อก็ทำให้เห็นอยู่ทุกวัน
แต่ต้องบอกว่าสุริยาหีบศพขายโรงศพอย่างเดียวก็ได้ค่ะ
ทำไมถึงมาเกิดเป็นแบบทำครบวงจรเลยค่ะ

เวลาลูกค้ามาซื้อของที่เราเนี่ยครับจะไม่ปฏิเสธลูกค้าเลย
ถ้าลูกค้าต้องการอะไรเนี่ยห้ามตอบว่าไม่มี
เพราะว่าเขาต้องการความช่วยเหลือ
คุณพ่อจะพูดอย่างนี้ทุกครั้งครับ

เอาตรงก็เป็นช่องในการสร้างรายได้ด้วย

อุปกรณ์ทุกอย่างนะคะที่บอกว่าครบวงจรเลยอย่างเช่นอะไรบ้างคะ
ก็จะมีตั้งแต่เรื่องของหีบศพครับ
มีรถรับศพขนศพนะครับมีดอกไม้หน้าศพนะครับ
แล้วก็เรื่องของพิธีการต่างเรามีครบหมดเลยฮะ

คือตอนแรกผมคิดว่าเอ๊ะสุริยาหีบศพเอ๊ะมันมันเป็นธุรกิจที่ขายหีบศพ

ไม่น่าเชื่อนะว่าธุรกิจที่บริการเกี่ยวกับงานศพแบบนี้
จะสร้างรายได้เป็นสิบสิบล้านต่อเดือน
คุณหนุ่มครับทำได้ยังไงอะครับ
คุณพ่อคงมองเห็นนะฮะว่าในในงานงานหนึ่งเนี่ย

ต้องมีสมัยก่อนเนี่ยสี่ห้าหมื่นบาท
การขายหีบศพเนี่ยคิดเป็นสิบเปอร์เซ็นต์ของงานคือประมาณสี่ห้าพันบาทเองครับ

คุณพ่อก็เลยมาคิดว่าตรงนี้เราพอจะแบ่งส่วนแบ่งรายได้ตรงนี้มาได้ยังไง
ก็เลยเราเริ่มทำครบวงจรอ๋อครับแล้วก็เริ่มจากที่ลูกค้าเขาต้องการ
แล้วเราไปหามาให้ด้วยครับเราก็ได้ได้ส่วนแบ่งรายได้ตรงนี้เพิ่มมากขึ้นครับ
สุดยอดแบบนี้นี่เองตอนแรกก็นึกภาพไม่ออกแล้วครับ

แต่พอได้อธิบายแบบนี้เริ่มเห็นแล้วแล้วเริ่มเห็นช่องทางในการทำเงินเกี่ยวกับธุรกิจแบบนี้แล้วล่ะครับ

เห็นบอกว่ามีให้เลือกสรรเพียบ คือแล้วแต่จะชอบ
ปัจจุบันเนี่ยเรามีให้เลือกหลายร้อยแบบเลยนะครับ
เป็นหีบพระตาดทองหีบทรงธรรมนะครับหีบกระจก หีบทองอะไรอย่างเงี้ยครับ

อันนี้ขออนุญาตเสริมนิดนึงได้ไหมอยากรู้จริงจากใจ
มีลายแบบที่แปลกๆไอ้ที่แบบไม่คิดว่าจะมีอะ ถ้าแปลกสุดเนี่ยจะเป็นโลงของ
หมาน้องแมวน้องหมาน้องแมวน้องหมาน้องแมวครับ ครับ ถ้าทางเราก็รับทำด้วย โอ้

ของน้องหมาน้องแมวแล้ว ของสัตว์เลี้ยงก็มีเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ เหมือนกัน ครับ ก็เรียกได้ว่ามี มีครบ

ก็ทางสุริยาเนี่ยก็จะแบ่ง เอ่อออกเป็นสี่ประเภทนะครับ ครับ ครับ
ถ้าเกิดเป็นแบบธรรมดาเลยนะครับ

สามารถเก็บได้เป็นปีอย่างนี้นะครับ
แบบของหีบก็จะมีให้เลือกมากมายเลยครับ
ราคาจะประมาณหมื่นต้นไปจนถึงสามหมื่นบาท
จนถึงหีบคุณภาพราคาสูงเนี่ยลูกค้าบางคนนะครับอยากจะเก็บไว้เป็นปีเลย
เก็บไว้ก่อนที่จะนำไปชาปนกิจนะครับก็จะเป็นโรงไม้สัก

แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่เป็นพิเศษเลยก็คือสั่งทำพิเศษเลยฮะ ครับ
ด้วยเลือกชนิดไม้ว่าอยากได้เป็นไม้จันหอมไม้กฤษณาหรือไม้อะไรอย่างนี้ครับ
เพราะฉะนั้นอยากจะรู้เลยล่ะครับว่าเคยมีคนเนี่ยมาสั่งทำหีบศพแบบพิเศษพิเศษเลยนะ
ครับคุณหนุ่มครับราคาที่แบบแพงที่สุดเลยครับเท่าไหร่ครับ

นอกจากคุณหนุ่มจะมีช่างที่มีฝีมือแล้วนะครับเห็นบอกว่ามีเทคโนโลยีนวัตกรรมเข้ามาช่วย support ตรงนี้ด้วย

เครื่องเป็นคอมพิวเตอร์แกะลาย แกะลายหีบอะครับ

ลดต้นทุนลงแล้วก็หีบหีบศพก็จะถูกลง ครับ
ครับผมก็มีคนก็สามารถจับต้องได้และหีบในแบบที่สวยงาม
เอาละครับเราได้เห็นถึงแนวคิดนะครับ
คราวนี้ครับมาพูดถึงอุปสรรคของการทำธุรกิจนี้กันบ้างดีกว่า
ความยากอย่างหนึ่งเลยนะฮะของธุรกิจนี้ก็คือการทำการตลาดและประชาสัมพันธ์
คุณหนุ่มครับมีวิธีจัดการกับเรื่องนี้อย่างไรครับ
ก่อนอื่นต้องอธิบายถึงขั้นตอนก่อนครับ
คือหลังจากที่มีคนที่เสียชีวิตแล้วเนี่ย
ทุกคนยังงงจะต้องทำยังไงต่อ
จะต้องไปติดต่อตำรวจก่อนหรือจะต้องไปโรงพยาบาล

ซึ่งตรงเนี้ยเอ่อทางทางสุริยาเนี่ย
ก็ได้ประชาสัมพันธ์บนเพจของสุริยาไว้ด้วยนะครับ

ฉีดยาศพดอกไม้หน้าศพนะครับ
แล้วก็อธิบายขั้นตอนงานจนครบวงจรเลยครับ

คิดการตลาดเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ครับ
ด้วยการเปิดช่องทางขายออนไลน์ด้วยนะฮะ

สมัยก่อนเนี่ยจะมีลูกค้าเนี่ย
ถ้าจะซื้อหีบก็จะมาติดต่อที่ร้าน
เราก็ต้องมีออฟฟิศมีหน้าร้านนะครับ

ผมก็มองแล้วเอ๊ะรูปแบบตลาดมันควรจะเปลี่ยนไป

ว่าเอ๊ะเตี๋ยผมว่านะเราน่าทำเว็บไซต์
เปิดเป็นเพจของเราเลยแล้วก็มีการสั่งซื้อ

เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อย
คือลูกค้าเขาสามารถสั่งทางออนไลน์ได้เลย

คราวนี้ครับต่อยอดธุรกิจไปถึงต่างประเทศด้วย

เป็นแนวคิดต่อยอดครับคือผมอะ จะมีจะมีความคิด

คุณพ่อเนี่ยจะเป็นคนคิดไม่หยุดพัฒนาไม่หยุด
ผมก็ต่อยอดด้วยการคิดธุรกิจออนไลน์ขึ้นมา
เสร็จแล้วผมก็คิดต่อว่าผมจะทำอะไรต่อได้จากธุรกิจหีบศพเนี่ย
ไม่ใช่ว่าเป็นแค่สับปะเลอขายโรงใช้บริการตรงนี้
ผมว่ามันน่าจะมีอะไรทำต่อก็คือ
ไปเจอบริษัทบริษัทหนึ่งที่จะจัดการเรื่องศพผู้เสียชีวิตชาวต่างชาตินะครับ
คือนำศพคนไทยจากต่างประเทศกลับมาบ้านเรา
แล้วก็ชุบผู้เสียชีวิตชาวต่างชาตินะครับ
ที่เสียชีวิตบ้านเรานำกลับไป
อย่างถ้าคนไทยเสียชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ย
เขาก็จะติดต่อผ่านสถานทูตนะครับ
แล้วก็สถานทูตก็ส่งเอกสารต่างนานา
แล้วก็ทางเมืองนอกก็ติดต่อเรากลับมาว่า

เราก็ไปรับที่สนามบินสุวรรณภูมิครับ

ชาวต่างชาติที่มาเสียชีวิตอยู่ที่บ้านเรา นะครับ ครับ
เราก็จะมีส่งการส่งกลับไป
ก็ติดต่อสถานทูตทำเอกสารให้เขาทุกอย่างเลยครับ
ครับ ครบวงจรอีกแล้วฮะ ครับผมครับ

ถึงเรื่องของราคาที่จะนำส่งศพข้ามประเทศ ครับ

คิดราคาอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่บอกได้ไหมครับ
ถ้าเป็นโซนเอเซียทางบ้านเราเนี่ย
ส่งกลับไปหรือจะนำกลับมาเนี่ยนะฮะ

แต่ถ้าเป็นโซนยุโรปหรืออเมริกาอย่างนี้นะครับ

สองหมื่นถึงแสนห้าหมื่นบาทต่อหนึ่งศพครับผม

ในเมืองไทยในเมืองไทย เคย ครับ

ปีสักเท่าไหร่ครับเนี่ย ก็อยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า ล้านบาทครับ โอ้ก็เยอะนะ เมื่ อกี้ที่พี่หนุ่มเล่าว่าเวลามีผู้เสียชีวิตจากต่างประเทศ
เราจะย้ายศพกลับมาที่เมืองไทย

จริงผมเรียกเองครับว่างานสับปะเลอโลก
ผมก็ได้คุยกับเพื่อนที่เป็นทำอาชีพเดียวกันหลายท่านเนี่ยนะครับ
ก็มีสมาคมสมาคมหนึ่งครับที่ผมสนใจ
แล้วก็เขาใส่ใจกับเรื่องเกี่ยวกับการจัดการศพตรงนี้
แล้วเราอยากยกระดับ การจัดการศพบ้านเราให้ดีขึ้น

แล้วเขาจะแชร์ความรู้ให้เรากลับมาเยอะมากครับ

ศพถ้าเกิดลักษณะอย่างนี้ต้องทำยังไง
ลักษณะเป็นการเพิ่มเติมความรู้

เพราะว่าการทำธุรกิจทุกอย่างผมเชื่อว่ามีปัญหาหมดแหละ

มันก็สามารถแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้

เราต้องสามารถเอาศพไปที่วัด
หรือที่บ้านของผู้เสียชีวิตได้เลยหรือเปล่าฮะ

รอรอรอลูกหลานกลับมา

ครับอ๋อครับฮะแล้วก็บางทีก็อาจจะรอวัดอืม

ไม่กลัวแล้วไม่กลัวเรื่องเรื่องนี้แล้ว

จริงเราอยู่กับผีต้องมีเจอบ้างอยู่แล้วครับ
เคยมีเหตุการณ์หนึ่งที่ที่ทุกคนจำได้แม่นมากเลยครับ
คือ ผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิงนะครับ
ก็ใส่หีบมาเรียบร้อยนะครับ
เราก็ทำการเปลี่ยนหีบให้เรียบร้อย
แล้วก็นำร่างนั้นนะฮะ
ที่มาตอนแรกใช่ไหม ครับ โอ้มันหนักอะสิ ใช่ครับเป็นเป็นเหล็กครับ เหล็ก ใช่ครับก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เก็บไว้ก่อน ยังคิดไม่ออกว่ามัน ครับ
เป็นเล็กครับครับ
ซึ่งผ่านไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่งได้ครับ
ก็มีคนลูกน้องผมเนี่ยฮะได้ยินเสียง ผู้หญิง ได้ยิน
ร้องไห้ ครับร้องไห้ร้องไห้ ได้ยิน

จน มีคนนึงเนี่ยเห็นเป็นรูปร่างเลยครับ นั่งอยู่บนหลังหีบแล้วก็เป็นร่างเลยครับผู้หญิงแล้วก็ร้องไห้ โอ้โห หีบ
ศพนั้นยังอยู่ที่โรงงานอยู่ไหม ยังอยู่ครับ ยังไม่ได้เอาไปไหนครับ โอ้ ยังอุตส่าห์เก็บเอาไว้เดี๋ยวก่อนนะ นี่อันนี้ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะคุณหนุ่ม โรงนี้เลยเหรอเดี๋ยวเดินเข้าไปดูใกล้ๆหน่อย อยากจะไปเข้าไป เป็นที่ระลึกเหรอครับ ยังยัง อยู่ ใช่ครับ โรงนี้เลยครับ ครับ

เนี่ยแล้วก็มีผู้หญิงนั่งอยู่บน
วันนี้เลยนะหนุ่ม ว้าว ว้าว ว้าวโอ้โห โอ้ ฝาโอ้โห นี่ขลังจริง แหมทีมงานเล่นเอาคุณชนะหน้าเหวอเลยทีเดียวครับ
และนี่ก็คือหีบศพในตำนาน
ที่คุณหนุ่มได้เล่าให้พวกเราฟังว่า
ได้มีคนงานในโรงงานต่างพากันเห็นหญิงสาวนั่งร้องไห้

สร้างความสะพรึงกลัวให้กับคนงานในโรงงานกันทั่วหน้า
จนทำให้คุณสมชายคุณพ่อของคุณวิโรธ
ต้องเรียกร่างทรงมาทำพิธีที่โรงงาน
เพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณของหญิงสาวท่านนั้น
ที่ไม่สามารถออกจากหีบศพไปได้
และเพื่อความสบายใจของลูกน้องนั่นเองล่ะครับ
เรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจยังมีอีกมากมาย

กลับมาพบกับเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจกันต่อ
ในรายการเศรษฐีป้ายแดงอย่ารอช้าไปชมกันเลยครับ
คุณวิโรธนะคะคือคนรุ่นใหม่ที่มาบริหารธุรกิจนะคะ

ซึ่งตอนนี้พูดได้เลยนะคะว่าประสบความสำเร็จเลยทีเดียวค่ะ
แต่รู้หรือไม่คะว่ากว่าสุริยาหีบศพนะคะ
จะเป็นที่รู้จักของทุกคนในวันนี้นะคะ

เรียกว่ามีขวากน้ำล้วนเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้นะคะเราจะเชิญผู้ที่ปลุกปั้นธุรกิจนี้มากับมือค่ะ
เพื่อมาถ่ายทอดเรื่องราวดีนะคะให้กับคุณผู้ชมอีกท่านหนึ่งค่ะ
ขอเชิญคุณสมชายสุริยะเสนีค่ะ

เป็นคุณพ่อของคุณวิโรธนั่นเองนะคะ
เขาบอกมาว่าตอนเด็กเนี่ยคุณพ่อแบบทำงานหนักไม่ได้มีโอกาสได้เที่ยวเล่นเหมือนเด็กคนอื่นเขาเหรอคะคุณพ่อ
คือสมัยเด็กเนี่ย พ่อแม่ก็ไม่ได้รวย
หาเช้ากินค่ำไปตักน้ำขายครับ

ตักน้ำในในคลองนะครับ
ผมก็เก็บหมดนะครับไม่ว่าหอมกระเทียมหรือจะเป็นปูนที่มันแตกจากถุงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอามากองกองขายกองละสามบาทห้าบาทอย่างนี้ครับ
สุดท้ายนี่ผมขายของเล่ขายปลากระป๋อง

ขายปลากระป๋อง ผมทำปลากระป๋องอยู่ประมาณสองปีครึ่ง ได้ประมาณสัก ล้านหนึ่งได้ครับ ครับ ครับ โอ้โห คุณพ่อ ได้
หนึ่งล้าน ล้านหนึ่งผมขยันนะครับ
งกด้วยครับงกด้วยครับ นิสัยครับ เรียกว่าทำงานทุกอย่าง
แล้ว มาเริ่มธุรกิจหีบศพยังไงครับ ค่ะ
แล้วก็ไปเจอเพื่อนที่โรงพยาบาลศรีราช ผมก็เอารถเนี่ยไปวิ่งไปวิ่งศพ
เริ่มต้นจากวิ่งรถก่อน
จากรถก็มาเป็นหีบ
ไม่ขายหีบทำไมไม่มีดอกไม้ทำไมไม่มีกระถางธูปที่เขาพูดมานี่ผม ใจก็บานเลยครับ นี่มันเงินทั้งนั้นนะครับที่เขาพูดมาเนี่ยถ้าผมทำได้นี่ผมรวยนะครับ ครับ ครับ เอ๊ะแล้วได้ถามกับที่บ้านไหมว่าเอ๊ะเขาจะเห็นด้วยกับเราไหม
เราจะเปิดธุรกิจขายหีบศพอะครับ
ผมผมเป็นคนงกนะฮะเวลาจะทำอะไรผมก็ไม่ได้ปรึกษาใครครับ
ผมก็พูดลอยครับแม่แม่เขาก็นั่งอยู่ครับ ครับ
ผมบอกเดี๋ยวจะเปิดร้านขายหีบ

ว่าเฮ้ยมึงอย่ามายุ่งตรงนี้นะ
มึงไปที่อื่นนะอยากจะทำอะไรก็ไปทำที่อื่น

ครับ ผมต้องไปเช่าห้อง

คือคุณแม่ไล่คุณพ่อออกจากบ้านเลยเหรอ?

สมัยนั้นแบบคนกลัวครับ
เดินผ่านยังไม่อยากเดินผ่านนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนฝูงก็ยังมีถูกไหม
ไม่มีครับเพื่อน ผมหายหมดครับยังไง
เพื่อนฝูงหายหมดเลยเหรอ พอผมไปบ้านใครก็นึกว่ามัน
บ้านนั้นมีคนตายอย่างนี้ครับ
ครับผมก็ไม่กล้าไปบ้านใครอะครับ
ครับและปัจจุบันนะครับสุริยาหีบศพ
มีบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับ
ก็ต้องใช้ทีมงานประมาณร้อยกว่าคนครับ

ครับผมแล้วก็พนักงานแต่ละคนนะครับ
จะต้องผ่านการดูดวงจากคุณพ่อก่อน

คุณไม่ดูเรื่องของวุฒิการศึกษาเขาเหรอ

จริงแล้วรับทุกคนครับ
แต่ต้องต้องดูว่าความขยันขันแข็ง

พิธีกรสวยหล่ออยู่ข้างผมแล้ว
นี่ขุนแผนแสนสถาน

และเจ้าแม่แห่งการขาย

เดือน วันที่สิบห้ากรกฎา
กรกฎา ค่ะวันอาทิตย์ค่ะ

ใครจะทำอะไรต้องถามเขา

ต้อง ทำอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้ สามี ดูอยู่แม่นเลยชี้เก่งชี้เก่ง

คุณ
พอพูดไปพูดไปเงินในกระเป๋ามันก็หมด

เป็นคนชอบบริหารจัดการนั่นนี่

เผื่อจะรวยใช่ไหมครับพูดให้น้อยลง
พี่ป้องขุนแผนแสนสถาน
เดี๋ยวผมเกิดสิบกรกฎาครับ

นี่เนี่ยคุณเหนื่อยตรงตรงที่ คนชอบชมคุณน่ะ
แล้วคุณก็เหนื่อยน่าดูเลย

พอคนนู้นพูดดีหน่อยคนนั้นหน่อย
คุณก็โอเคทำให้เขา
ทั้งที่เงินเขาเขาก็ไม่ได้ฟักเราเป็นฝ่ายฟักเรายังยอม

แล้วคนที่มาชอบส่วนใหญ่นี่เป็นเพศตรงข้ามไหม?

ว่ามีเพศตรงข้ามมาชอบเป็นประจำเนี่ย
เขาเป็นคนมีเสน่ห์ครับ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

เงินด้วยสองพัน ป้าไม่ได้ตรงนั้นป้าอดอีกมื้อ
ทำให้วันที่ยากของเขาเป็นวันที่ง่าย
เตี๋ยผมก็สอนให้แบบให้ซื่อสัตว์ให้ขยันให้อดทน
จริงผมได้รับตรงนี้มาจากเตี๋ยเยอะมาก
ว่าให้คิดดีทำดีแล้วก็ช่วยเหลือเท่าที่เราจะช่วยได้ครับ
และนี่ครับคือธุรกิจที่ยิ่งใหญ่นะครับ
แล้วก็ความสุขในการได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ
คุณพ่อนะครับถ่ายทอดให้กับลูกนะฮะ

รวมกันเป็นหลักร้อยร้อยล้านเลยครับ

ทั้งสองท่านนะครับได้แบ่งปันข้อคิด
ความรู้ดีให้กับเรามากมายจริงเลยนะครับ

และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจที่เรานำมาฝากกันในวันนี้

ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ